คุณผู้ชมคะกลางดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

ว่าเป็นเรื่องของความหึงห่วงค่ะ

จนเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วตัวเองก็หนีไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ภายในบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามีร่องรอยลื้อค้นสิ่งของนิดหน่อย

เจ้าที่ไปตรวจสอบเห็นไหมคะรอยเลือดเป็นทางแบบนี้เลย
คนที่บาดเจ็บชื่อว่านายสมเจตอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ถูกปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เขาที่ไหล่ขวานัดหนึ่งกระสุนฝังในนะคะ
ส่วนที่หน้าอกเนี่ยก็ถูกแทงหลายแห่งจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่ค่ะ จากการตรวจสอบข้างในก็รอยเลือดเป็นแบบนี้

เจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลบางแพ
คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายนบพลอายุ
เป็นอดีตสามีของนางสาวอรพินอายุ๒๙
เขาเลิกรากันไปนานแล้วอะนะคะ
ตัวนางสาวอรพินก็อยู่กินกับนายสมเจตคนเจ็บที่บ้านหลังเนี้ย
ก็อยู่กันในห้องนอนนายนบพลบุกเข้าไปเฉยเลย
แล้วไปทำลายข้าวของเขาแล้วเอาปืนปากกายิงค่ะ
ยิงใส่ไหล่ขวาของนายสมเจตแล้วเอามีดแทงซ้ำเข้าที่หน้าอก
ด้านขวาแล้วตัวเองก็หนีไปซ่อนตัว นางสาวอรพินก็ วิ่งหนีนะคะไปตามญาติมาช่วย
นายนบพลเนี่ยก็พยายามที่จะทำร้ายนายสมเจตแบบ
ยังพยายามทำร้ายต่อค่ะ จนนายอานันต์ ครับ
พ่อของนางสาวอรพินอยู่บ้านใกล้ๆวิ่งมาช่วย
คนร้ายก็เลยหนีขึ้นรถจักรยานยนต์
ตำรวจก็คุยกับตัวนางสาวอรพินน่ะนะคะ
เธอก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
เพื่อตามความคืบหน้าทางคดี
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านลำน้ำหมู่เก้าตำบลดอนใหญ่
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีค่ะ
นายอนันต์อายุสี่สิบแปดพ่อของนางสาวอรพิน
ก็พาทีมข่าวไปดูห้องที่เกิดเหตุนะคะเนี่ยพาเข้าไปดูด้านในแบบนี้
ก็ยังมีคราบเลือดอยู่บนที่นอน พ่อก็บอกว่าตอนเกิดเหตุพ่ออยู่บ้านใกล้ๆกัน
ตอนเกิดเหตุประมาณสักสามทุ่มได้เนี่ยดูเลือดยังเต็มอยู่เลย
ลูกสาวกับนายสมเจต ก็อยู่กันในห้องอะนะคะเขาก็นอนพักนั่งเล่นอะไรกันอยู่
นายนบพลเป็นอดีตสามีเนี่ยแอบเข้ามาทางหลังบ้านค่ะ
คือด้วยความที่หลังบ้านเปิดทิ้งไว้ ทีเนี้ยพอแอบเข้ามาเนี่ย
ก็ย่องเข้าไปย่องเข้าไปนะคะไปหลบตรงห้องคุณตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
พอได้จังหวะทีนี้บุกไปในห้องนอนเลยค่ะแล้วก่อเหตุเอาปืนปากกายิงเลยค่ะ
คือเหมือนกับว่าจริงจริงตั้งใจจะยิงหัวด้วยซ้ำนะแต่มันไม่โดนหัวนะคะ
ไปโดนเขาที่ไหล่แล้วก็แทงเขาที่อกเขาด้วยแล้วก็วิ่งหนีออกไป
ตัวลูกสาวก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือนะคะตัวคนเจ็บก็พยายามที่จะหนี
แต่ทีเนี้ยตัวคนก่อเหตุก็ตาม ตัวนายอนันต์บอกว่าก็พยายามมาช่วยนะคะ
พยายามจะมาช่วยตัวคนเจ็บเขาก็หนีอะนะหนีไปล้มอยู่
ตัวนายอนันต์บอกว่าก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ยืนยันว่าจริงแล้วบ้านหลังนี้ปกติจะล็อกบ้านมิดชิดนะ
เพราะว่ากลัวตัวผู้ก่อเหตุคนนี้แหละก่อนหน้านี้เคยเอาปืนมาจ่อมาขู่เอาไว้
ด้วยความหึงหวงทุกคนก็เลยอยู่กันอย่างหวาดระแวง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกก่อนหน้านี้เคยขู่มาแล้ว
ตัวนายอนันต์ก็เลยบอกว่าขอพูดผ่านสื่อเลยก็แล้วกันนะ
ก่อเหตุขนาดนี้มอบตัวเถอะอย่าหนีเลย
โทษหนักมันจะได้เป็นเบา พ่อก็พร้อมจะให้อภัยนะ
เพราะว่าก็เคยเป็นลูกเขยกันมาก่อนพร้อมให้อภัยอยากให้มอบตัว
ลูกสาวผมก็ให้การกับตำรวจไปนะเขาว่าเคยโดนทำร้ายแล้ว
เขาก็เลยกลัว พอกลัวปุ๊บเขาก็ขอเลิก
เขาขอเลิกคือว่าเขาไม่อยากจะอยู่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยประเภทนี้
เขากลัวว่าถ้าเกิดไปมีอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเกิดการทะเลาะวิวาทอีกอะ
ถ้าเกิดเอาตัวไป ทำร้ายอีก ข่าวต่อไป จะไม่รอด
แล้วผมได้ข่าวมาว่าลูกสาวก็ให้ผม พูดให้ผมฟังว่า
เคยเอาลูกสาวผม ไปนอนที่โรงแรมไม่ได้นอนที่บ้านนี้นะ
นอนที่โรงแรมแล้วก็ไปเอาปืนขู่จะยิง
กลัวเขาย้อนกลับมากลับมาแล้วมาทำร้ายลูกสาวผม
แล้วก็หลานสาวเอ้ยหลานสาวกับหลานชายผมถึงจะเอาลูกสาวผม
แล้วก็หลานผมสองคน เอาไปหนีไปไว้อยู่ที่อื่นก่อน
ด้านนางบุญส่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นคุณยายของนางสาวอรพินน่ะนะคะ
ก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยว่ากลัวมาก
กลัวกับสิ่งที่อดีตสามีของนางสาวอรพินมาก่อเหตุ
ทุกวันนี้ยังนอนไม่หลับเลยเพราะว่ายังจับไม่ได้ไงคะ
ก็กลัวว่าจะย้อนมาก่อเหตุซ้ำ
ตอนนี้นางสาวอรพินที่เป็นหลานสาวเนี่ยขวัญเสียหวาดภาวะมาก
ย้ายไปอยู่ที่อื่นกับลูกสาววัยสิบขวบ
ยืนยันว่ายี่สิบปีที่ตัวผู้ก่อเหตุเคยเป็นหลานเขยอะนะ
เขาก็เป็นคนดีนะตอนนั้นน่ะไม่เคยก้าวร้าวอะไรให้ยายเห็นเลย
ก็เป็นคนนิ่งไม่ค่อยพูด
ยายก็รักหลานเขยเหมือนลูกหลานแท้นะ
เสียใจมากที่มาก่อเหตุแบบนี้ก็คงเป็นเรื่องของความหึงหวงนั่นแหละ
ตัวหลานยายเนี่ยก็มีแฟนใหม่เพิ่งคบกันได้เดือนเดียวเอง
ยายก็ไม่ได้สนิทสนมกับแฟนใหม่ของหลานสาวเท่าไหร่หรอก
แต่ก็ยายบอกว่าแต่คนที่มาก่อเหตุเนี่ยก็ก่อเหตุแบบมันโหดจริงอะ
เป็นเรื่องของความหึงหวงแต่มันโหดไป
เขาก็นั่งนอนดูทีวีกันอยู่ดีดีครับแอบมาเข้าบ้านเขาแล้วก็มาก่อเหตุขนาดเนี้ย
ยายก็เลยบอกว่าฝากบอกหน่อยก็แล้วกัน
ยายเนี่ยยังรักเหมือนเดิมนะหมายถึงตัวผู้ก่อเหตุนะคะเป็นอดีตหลานเขยอะ
ยายยังรักเหมือนเดิมนะไม่ได้เกลียดนะ
มอบตัวเถอะแต่ผิดมันก็ต้องรับผิดไง ยายก็พร้อมจะให้อภัย ครับ
ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบหรอก นะ คงจะคิดไว้นานแล้วอะ
เพราะเรื่องนี้มันเกิดนานแล้วนะ ทีนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มาอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมเขาไปตามไปตามตามเมียกลับมา แล้วเมียขออยู่อย่างนี้
คนนั้นมามั่งคนนี้มามั่งไง ทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องเนี่ยยายเสียใจ คือรักมากไง
ยายน่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับยายกลัว ถ้ามอบตัว
ด้านตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายนพพลผู้ก่อเหตุแล้วนะคะข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องของการพาอาวุธปืนและมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ค่ะกำลังพยายามกดดันให้มอบตัวค่ะ
ว่าก็น่าจะยังหนีอยู่ในพื้นที่นะคะเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีอยู่แล้วค่ะ